คือเขาไปเห็นเบาะแสว่ามีบ่อนการพนัน
แต่สิ่งที่ได้ตอบกลับมาคืออย่ายุ่ง

แล้วก็โดนตำรวจนอกเครื่องแบบกระชากคอเสื้อ

โมโหถอดเสื้ออยู่หน้าโรงพัก

เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ช่วงนี้กันก่อนนะคะ เนี่ยครับผมมาแล้วครับผม มามาตีมวยกันก็ได้ครับคุณเป็นตำรวจแล้วผมถอดเครื่องแบบมาตีกับผมเลยผมไม่ได้กลัวครับตำรวจครับ มาเลยครับปรับแค่ห้าร้อยบาทครับผมแม่คุณเป็นนักเลงพอก็ถอดเครื่องแบบมาตีกับผมครับผม
นี่คุณผู้ชมคนนี้เนี่ยคือนายธนวัฒน์แสนสุวรรณ
อายุ สี่สิบสาม ปีเขาเป็นอดีตนักมวยไทยนะคะ
มีฉายาด้วยหลับสนิทสิทธิ์หามลง
แล้วที่ต้องถอดเสื้อท้าชกกับตำรวจนอกเครื่องแบบของ
สพแม่ปิงที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะอะไร
คือเมื่อวานนี้เนี่ยตั้งแต่เช้ามืดเลยนะตอนตีสี่ค่ะ
ทางด้านอดีตนักมวยเดินทางมาแจ้งเบาะแส
บอกกับตำรวจแบบนี้คุณตำรวจเนี่ยมีการลักลอบเล่นการพนัน
แล้วก็มีเรื่องของการทะเลาะกันบ่อยครั้ง
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านเยอะเลยนะคะ
ทีนี้พอแจ้งตำรวจแบบนี้ใจก็อยากให้ตำรวจเข้าไปสอดส่องดูแลแหละ
ไปดูซิไอ้ที่การลักลอบเล่นการพนันมันอยู่ตรงไหนยังไงจะได้จับกลุ่ม
แต่ตำรวจชุดสืบสวนไม่ยอมเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ถูกต่อว่าด้วย ที่ อดีตนักมวยเนี่ยเข้าไปยุ่งเรื่องนี้นะคะ
หลังจากนั้นไม่พอนะคุณผู้ชมมีผู้ชายมาสามคน
เข้ามากระชากคอเสื้อของอดีตนักมวย
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะที่มากระชากคอเสื้อเนี่ยเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้มันก็เหมือนจะจบไป
เพราะว่าก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไป
หลังจากนั้นค่ะอดีตนักมวยกลับมาที่โรงพักแม่ปิงอีกรอบหนึ่ง

พอกลับมารอบนี้เนี่ยขอเลยขอดูกล้องวงจรปิด
ตอนที่ถูกกระชากคอเสื้อแล้วก็บอกด้วยบอกว่า
เดี๋ยวผมจะแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจคู่กรณี
ทำร้ายร่างกายผมได้ยังไงแล้วละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้ยังไง
พร้อมกับบอกด้วยนะว่าผมจะขอชกกับตำรวจ
มากระชากคอเสื้อผมถึงจะสู้ไม่ได้เพราะตัวเล็กกว่า
แต่ขอเหอะขอให้ชกสักหมัดก็พอใจแล้ว

เขามายี่ไรห้อง โอ้ยยางคอผมเลยครับยางคอผมเลยครับ ลากผมออกมาตั้งนอกเลย สู้ไหวครับผมสามคนสู้มาได้ครับเดียวอาจจะสู้มันมาได้ครับ
ผมมาตามนัดที่โรงพักเลยครับ คุณเป็นตำรวจท้าตีผมผมมาแล้วครับ ผมมาตามครับ

เปิ้ลนี่ว่าผมว่าคิงไปยุ่งลุงรังเปิ้ลนี่อย่าง
คิงบอกฮู้กันว่าเป็นบ่อนของใครวะคุณเป็นตำรวจคิงกลัวกะ
คิงเป็นตำรวจสืบสวนซ้ำคิงกลัวเปิ้นไงฮะยังมากลัว
อุตส่าห์มาแจ้งทิ้ง แล้วยังมาแย่หาอยู่
ห้าบกลัวก็มาแจ้งคิงก็คิงมายะจะอี้ได้จะใดนะ อะไปไป

ก็นี่แหละผมไม่กลัวผมอุตส่าห์มาแจ้งคุณให้ไปจับเรื่องของบ่อนการพนัน
แล้วคุณมาทำแบบนี้กับผมได้ยังไงคุณตำรวจ
มาท้าตีท้าต่อยกับผมมาแล้วผมก็มาตามนัดสิครับ
อยู่แบบนี้หน้าโรงพักเนี่ยนะคะคือก็มีนักข่าวของเราอยู่ด้วย
ทีนี้ค่ะหลังจากที่ท้าชกเนี่ยโวยวายอยู่หน้าโรงพักแบบนี้นะ
ไม่มีใครลงมาเลยค่ะตำรวจคู่กรณีก็ไม่ออกมารับคำท้า
ทีนี้เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นโทรศัพท์เนี่ยทางด้านอดีตนักมวยคนนี้นะคะ
คุณพี่ธนวัฒน์เนี่ยนะเขาโทรไปหาพันตำรวจเอกปิยพันธ์ภัทรพงศิลป์

คือแจ้งเลยแบบอยากจะเอาเรื่องเรื่องนี้มากเลยนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกสิทธิศักดิ์สิริเดชอนันต์
ผู้กำกับการสพแม่ปิงเนี่ยก็เลยต้องให้ทางด้าน
นายธนวัฒน์อดีตนักมวยเนี่ยนะใจเย็นก่อน
แล้วก็เชิญตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยเอามามาเจอหน้ากัน
ค่อยพูดค่อยจาค่อยปรับความเข้าใจ
ท้ายที่สุดแล้วไม่มีหมัดมวยอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ก็คือลงเอยกันด้วยดีจับมือขอโทษกันแล้ว

อ้างว่ามันมีบ่อนการพนันในพื้นที่สพแม่ปิงเนี่ย

ว่าไม่ได้มีบ่อนพนันตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใด

จบลงด้วยดีนะฮะเรื่องนี้นะครับ